ตำรวจจับหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีค่ะ ก่อเหตุไปขโมยโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ภายในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
คนร้ายก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงที่ก่อเหตุก็เพราะอยากจะหาเงินไปจ่ายค่าเทอม
พันตำรวจโทสืบศักดิ์ผินแสงรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
พร้อมเจ้าหน้าที่การท่ากาศยานสุวรรณภูมิ ร่วมกันจับกลุ่มนายกมลทัศน์สิงห์โสภาอายุ ยี่สิบสาม ปี
ชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหลังก่อเหตุลักทรัพย์ผู้โดยสารชาวต่างชาติ
ภายในท่ากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือหกเครื่อง
จับกุมได้ที่บริเวณทางเข้าแอร์พอร์ตลิงก์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เมื่อช่วงเช้าวานนี้
โดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งนายกมลทัศน์รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
โดยใช้ ปั๊มน้ำมันและอาคารผู้โดยสารภายในท่ากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่หลับนอน
แล้วก็ตระเวนไปก่อเหตุลักทรัพย์ไปหยิบจับโทรศัพท์มือถือมาหลายครั้งค่ะ
ตู้ฟรีชาร์จชั้นหนึ่งและชั้นสามร่วมกับผู้โดยสารชาวต่างชาติที่กำลังหลับอยู่นะคะแล้วก็ฉวยจังหวะปลอดคนหยิบโทรศัพท์หลบหนีไป
เอาไปขายเพื่อเอาเงินไปจ่ายค่าเทอม
สุดท้ายก็ค้างชำระกับทางมหาวิทยาลัยอยู่นะคะ

พร้อมกับเพื่อนแล้วก็จะนำวุฒิการศึกษาไปยื่น
ให้กับห้างจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านย่านบางพลี
กมลทัศน์อ้างว่าเพิ่งไปทำงานในตำแหน่งผู้จัดการได้เพียงสองสัปดาห์เท่านั้น
เบื้องต้นหลังจากได้แจ้งข้อหารักทรัพย์ในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ